คุณผู้ชมคะมาพูดเรื่องวงการตลกกันหน่อยดีกว่านะคะถือว่าตลกบ้านเราเนี่ย
โด่งดังมีชื่อเสียงกันหลายต่อหลายคณะหลายคนก็มีนะคะแล้วก็
ถือว่าสร้างสีสันแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนชาวไทยด้วยนั่นเองนะฮะแต่ใครจะรู้คุณผู้ชมขวา
กว่าจะมายืนยิ้มออกหน้าจอกันแบบนี้ชีวิตเบื้องหลังเนี่ยหลายคนก็ยิ้มไม่ออกฝ่าฟันกันมาเยอะแยะเหมือนกัน
เส้นทางแต่ละคนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เบื้องหน้านักแสดงตลกคือผู้ที่สร้างความสุขให้กับผู้ชม
แต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วชีวิตนอกจอของพวกเขากลับไม่ตลกอย่างที่คิด ต้องผ่านเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตอย่างมากจนกว่าจะมีวันนี้
เห็นได้จากแจ๊สชวนชื่นที่หลายคนมองว่าเขานั้นโชคดีเพราะได้บารมีคุณพ่อดมชวนชื่นเป็นใบเบิกทางในวงการบันเทิง
แต่เจ้าตัวเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตัวเองนั้นไม่ใช่ตลกโดยพรสวรรค์แต่เขาคือตลกพรแสวง
จากเด็กขนของในคณะที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นตลกดังเหมือนคุณพ่อแต่ถูกพี่ๆในคณะเห็นว่ายังเล่นไม่ได้จึงต้องขนของอยู่นาน
ท้ายที่สุดสวรรค์เริ่มเปิดทางคนในคณะไม่เพียงพอทำให้เจ้าตัวได้เริ่มมีโอกาสเข้ามาเล่นแทนฝึกฝนการแสดงจากตัวประกอบข้างหลังก็เริ่มได้จับไมค์ปล่อยมุกหาหน้าเวทีจนเป็นที่รู้จักมากขึ้น
นั่นก็คือเรื่องงานเพลง จนได้กลายมาเป็นแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กที่ประสบความสำเร็จโด่งดังจนเช่นทุกวันนี้
เช่นเดียวกันกับเพื่อนสุดซีอย่างตั๊กบริบูรณ์ที่กว่าจะมีวันนี้ก็แทบจะหัวเราะไม่ออก
มีเพียงแค่หยดน้ำตาและบาดแผลในใจมาตั้งแต่เด็ก
เพราะจนตอนนี้เวลาผ่านมากว่า สี่สิบสอง ปีแล้ว
เจ้าตัวนั้นยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นหน้าคุณพ่อแท้ในชีวิตเลยสักครั้ง
และเมื่อถามเรื่องนี้กับคุณแม่กลับได้เพียงน้ำตาเป็นคำตอบ
ตั๊กนั้นไม่กล้าจะเอ่ยถามคำถามนี้อีก
เพราะไม่อยากเห็นแม่ต้องมาร้องไห้
และที่เศร้าไปกว่านั้นตั้งแต่เกิดมาพี่ตั๊กเองบอกว่า
ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองจนต้องไปขออาศัยอยู่กับญาติญาติ
ซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้เขานั้นลุกขึ้นมาขยันทำมาหากิน
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูดูแลครอบครัว

เขาทำงานในวงการเรื่อยมาแต่ชื่อเสียงก็ยังไม่ดังเปรี้ยงปรางอย่างที่คิด
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงจนทำให้เจ้าตัวนั้น

และได้เดินทางไปยังต่างประเทศ

และได้ชักชวนให้เขานั้นกลับมาเดินบนเส้นทางบันเทิงอีกครั้ง

ให้เปลี่ยนคาแรคเตอร์จากพระเอกซ้ายหล่อมาเป็นผู้ชายสายหา
กลายมาเป็นตูนบริบักษ์ตั๊กบริบูรณ์ในวันนี้ค่ะ
และไม่ใช่แค่นักแสดงตลกชายนะคะ

เพราะนักแสดงตลกหญิงอย่างตุ๊กกี้สุดารัฐ
ก็ปากกัดตีนถีบดิ้นรนมาอย่างยากลำบากเช่นเดียวกัน
อย่างที่หลายคนพอจะทราบกันดีว่าพี่ตุ๊กกี้นั้นเข้าสู่วงการบันเทิง

ให้กับพิธีกรรายการดังรายการหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคาแรคเตอร์ความฮาหรือวาสนาส่ง
ที่ไปเตะตาโดนใจตลกรุ่นพี่อย่างหม่ำจกมก
ทำให้เธอนั้นได้มีโอกาสมาปล่อยของ
โชว์มุกเด็ดผ่านทางหน้าจออยู่บ่อย
เสียตาปัญญาให้โอกาสเข้าไปอยู่ในแก๊งสามช่า
และได้กลายมาเป็นตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน
โด่งดังจนเช่นทุกวันนี้
แต่การเป็นตลกของเธอกลับทำให้ชีวิตจริง

เพราะเธอต้องแบกรับความเครียดในการคิดมุก
การสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนรายการตลอดเวลา
จนทำให้เธอนั้นมีปัญหาสุขภาพจิต
จนถึงขั้นที่ต้องพบจิตแพทย์มาแล้ว
ทุกคนที่มาจากคาเฟ่มาก

การต่อสู้ดิ้นลนจะเหนือธรรมชาติมาก

ภาวะความเครียดอยู่ตรงที่ว่า
วิธีการทำมาหากินด้วย
สร้างรอยยิ้มสร้างความสุข
ต่อให้ข้างหลังจะมีแผลเยอะแยะมากมาย

ทันทีมันเลยเกิดภาวะความเครียดล้นอก
นี่คือที่มาที่ไปของหนูเลย
เข้าใจพี่ตุ๊กกี้เข้าใจพี่ตลกทุกคนนะ

แต่ว่าความสามารถของพวกพี่ก็วัดกันให้รู้ไปแล้ว
ว่าพี่ยังอยู่ในวงการนี้ได้อีกยาวไกลแน่นอนค่ะ